จำได้ไหมคะสำหรับกรณีที่ผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาทนทรมานมาเป็นเวลาสิบปี
จากสิ่งลี้ลับที่ติดตามตัวเข้ามา
จดหมายแปะตามบ้านเชิงต่อว่าหึงหวง
ถีบเมียเขาที่ไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
เอาเสื้อผ้าไปกองนอกบ้านบางวันอารมณ์ดีหน่อยพับให้ในบ้าน
ท้าคนไทยทั้งประเทศช่วยพิสูจน์หน่อยเถอะ
คุณขอมาหมอปลาจัดให้หมอปลาประกาศแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบพิสูจน์ให้
ปรากฏว่าพอถึงเวลานายเชิดศักดิ์จันสีวัยสี่สิบเก้าปี
หรือไนโก้คนนี้ที่เขาบอกเขาทนทรมานมาสิบปีเนี่ย
บอก อืม เข้าไม่ได้อะหมอปลา เอ้าทำไมอะใครห้าม
เจ้าของบ้านเช่าไม่พอใจไปออกข่าวแบบนี้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะคุณ
ก็เลยไม่ยอมให้ใครมาถ่ายทำมาพิสูจน์มาอะไรใดทั้งนั้น
เดี๋ยวหาว่าบ้านเช่ามีผีอย่างนี้นะฮะ
แล้วบอกให้ไนโก้ไปลงบันทึกประจำวันเลยนะ
ลงบันทึกเลยว่าที่นี่ไม่มีผีสิงไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่เกี่ยวข้องไปบอกให้ชัดเจน
ไโก้ก็เลยบอกหมอปลาว่าแม้เสียดายจังเลยอยากให้หมอปลามาช่วยตรวจสอบให้

แต่นายเชิดศักดิ์หรือว่านายโก้ยังบอกว่า
แต่เขาก็ยังเชื่อนะว่ามันคือเรื่องลี้ลับจริงอะ
มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
และคิดว่าเราอุปโลกหรือว่า
ตามความเชื่อของเขานะครับว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้

เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่า
ใครเป็นคนเขียนสิ่งของขนย้ายได้อย่างไร
แล้วในลักษณะแบบนี้ข้อความนะครับ
จากมือถือเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ทีนี้ที่คนเขาคล่องใจกันมากที่สุดก็คือ

จดหมายก็ยาวแถมเป็นหลายฉบับเขียนติดอยู่ในบ้าน

คือเจ้าของบ้านเช่ากับเพื่อนบ้านก็สงสัยอย่างนี้แหละ
ผีเขียนอะไรได้เหรอผีจับปากกาได้เหรอ?

รับเลยว่าลายมือเหมือนของเธอ

แต่แต่ไม่รู้นะว่าใครเขียน

เธอไม่ได้เขียนหรอแต่ไม่รู้ว่าใครเขียน

อาจจะเป็นโรคหลายบุคลิกเหมือนที่คนเคยคอมเมนต์มา

เพราะว่าเรื่องนี้มันคนคล่องใจกันเยอะจริงว่า

ไนโก้ก็ทนทรมานต่อไปอย่างนี้เหรอ?
ติดกล้องวงจรปิดเชื่อดิฉันลอง
เผื่อจะได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็น